ผู้หญิงที่มาอยู่มานอนหน้ารถ
แล้วก็มาเรียกค่าเสียหาย ครับ ใช่ คืออะให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อน
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมดูคลิปพร้อมกันก่อน

คือดิฉันนึกว่าการพุ่งล้มเนี่ยมีแต่ในวงการฟุตบอล

ลงมาเอง ล้มเองนอนเอง
ทุกคนก็งงสงสัย

เลย ยังไม่ได้ชนอะไรเลย เออ ถูกห่างกันเป็นวาเลยค่ะ

ผมมีกล้องผมมีกล้องผมมีกล้องไม่ได้ชน

ผมมีกล้องครับพี่ผมมีกล้องผมไม่ได้ชนอะไรเลย
แล้วพี่เราพาไปหน่อยได้ไหมคะ?

ยังไงอะคะ มาขอขอเงินสักร้อยหนึ่งได้ไหมคะ ของ

ว่าหนูบ้าใช่ไหมได้
อ่าคือแล้วตกลงปกติไหมคะ?

บอกว่าอย่าไปถือเธอ
คือในโลกโซเชียลก็บอกอย่าไปถือเธอ
เราก็รู้อยู่นะว่าสำนวนไทยว่ายังไงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คือจะเรียกค่าเสียหายจากใคร
ระหว่างรถคันนี้หรือว่าลงจากสองแถว

ทุกคนตรงนั้นตกอกตกใจหมดนะฮะ
คือมันงงตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ทุกคนอยากจะช่วยเหลือนะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน

เขาบอกผมมีกล้องพี่ผมยังไม่ได้ชน
เพราะว่าตอนแรกผู้หญิงคนนี้ลงจากสองแถวมาแล้วก็

แล้วก็ลุกขึ้นมาเรียกเงินหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าเสียหาย
พอตอนแรกเขาบอกว่าผมมีกล้องพี่ผมยังไม่ได้ชนอะไรเลย

และที่เดินออกมาข้างหน้าเนี่ยก็คือเครื่องเหรียญใส่รถ

เห็นแต่เพื่อนบ้านต่างประเทศวิ่งกระโดดใส่รถ
คราวนี้เจอกับตัวเองกระโดดไปนอนบนถนนเฉย

คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ไป หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งนะ
หลังจากที่เขาเอาโพสต์ไว้ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
คนยอดวิวเนี่ยปาเข้าไปล้านครั้งแล้วค่ะครับ
เมื่อคืนนี้ชายที่ขับรถยนต์ในคลิปก็คือ
นายนรพลแสงบุญเรืองวัยสามสิบสี่ปี
เป็นนักออกแบบเครื่องประดับค่ะ
พร้อมกับภรรยาและลูกเขาก็เลยเดินทางไปที่โรงพักยานนาวา

แล้วก็เอาคลิปนี้ให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วย

ตัวเขาเองตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

ผู้หญิงคนนี้น่าจะทำไปด้วยความเครียด

ส่วนผู้หญิงคนนี้จะป่วยหรือเปล่าเขาไม่รู้หรอก

ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่ามันอันตราย
อันตรายที่ว่าอันตรายต่อตัวผู้หญิงคนนั้นเอง
เพราะว่าถ้าเกิดรถที่ตามหลังมาหยุดไม่ทันเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะบาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
ครับ ไม่ได้ชนครับแน่นอน
คนบนสองแถวก็เห็นครับไม่ได้ชนไม่ได้ อากับกิริยาเขาค่ะตอนเขาเดินมาคุยกับเราเป็นไง เขาเครียดครับแล้วก็เหมือนเหงื่อเต็มหน้าครับแต่ผมผมไม่คิด ผมไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาเขาป่วยเขามีอาการป่วยหรือเปล่าแต่ว่า สีหน้าเขาดูเหมือนเครียดนะครับ
ชี้ให้เขาดูกล้องเขาก็เห็นกล้องเขาก็เดินมา
มาข้างทางคนคนขับครับทางฝั่งซ้ายครับ
ผมก็เปิดกระจกลงครับแล้วผมก็คุยกับเขาว่าผมมีกล้องนะ

เขาบอกว่าพี่ไปส่งหนูหน่อย
ผมก็บอกว่าลูกผมไม่ค่อยสบายผมเหมือนต้องกลับบ้านอะไร
บอกว่าผมผมไปไม่ได้ประมาณนี้ครับเขาบอกว่างั้นเขาขอเงินหนึ่งร้อยบาท
ก็เลยบอกว่าพี่เอากันอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยผมก็บอกมันแบบเหมือนมันไม่ดีอะครับแล้วผมก็
คนนี้คือที่มามาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าพี่ผมไม่ได้ชนจริงนะ

ทุบแล้วก็ถูกปลาเหรียญใส่แต่เขาก็บอกว่าเออเขาไม่ได้ติดใจเอาความ
ด้านตำรวจโรงพักยานวาบอกว่าถึงแม้ผู้เสียหายจะไม่ดำเนินคดีเนี่ย
แต่ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันก็เข้าข่ายความผิดขู่กันโชคทรัพย์นะคะ

ตำรวจอาจจะต้องตามหาตัวผู้หญิงในคลิปมาให้ปากคำ
ว่าผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งวันนี้ก็จะมีการเชิญตัวมาสอบสวนต่อไป

ฉันเคยเห็นที่เป็นแบบว่ารถจอดอยู่อะ

คนนึงเนี่ยเข็นมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วก็เข็นถอยมาแล้วก็กระโดดใส่หน้ารถ

อยู่ทำเป็นขบวนการใช่ไหมฉันมีกล้องติดหน้ารถนะ

ทีนี้มาบ้านเราแต่หลายคนที่ดูคลิปแล้วก็
คือเป็นห่วงผู้หญิงเหมือนกันว่าสติสตังค์ไม่ดีหรือเปล่า
หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของทางสมองหรือเปล่า
ทางญาติต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจริงนะฮะ